แข่งเรือยาวที่ท่าน้ำนนจริงแล้วจัดขึ้นทุกปีแต่เว้นวักเนี่ยไม่ได้จัดสองปีแล้ว
ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด เมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกนะคะ เป็นการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสนุกสนานทุกปีนะคะ
วันนี้จัดเป็นวันที่สองแล้วบรรยากาศจะคึกคื้นคลื้นเครงแค่ไหนติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ริ้วขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
และถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อย
เคลื่อนขบวนไปในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี เพื่อเป็นสัญญาณการเปิดงานการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพัน
หลังจังหวัดนนทบุรีเว้นการจัดงานมาถึง สอง ปี กลับมาคราวนี้จึงยิ่งใหญ่อลังการกว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะ
ได้เริ่มพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
แต่ที่ตื่นตาตื่นใจคือหน้าประรำพิธีริมน้ำ
คลาคล่ำไปด้วยเรือยาวชื่อดังจากทั่วประเทศ

เพื่อจะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยเอาไว้สืบไป

คือการแข่งขันเรือยาวมาราธอน ห้าสิบห้า ฝีพาย และ สามสิบ ฝีพาย รวมระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร
ซึ่งได้เริ่มปล่อยตัวตั้งแต่ช่วงเช้าจากพุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์ถึงท่าน้ำนนทบุรีค่ะ
บางท่านก็คิดว่าเรือมาราทอนใช้เวลายาวนาน
จริงๆแล้วนะครับระยะทางสิบกว่ากิโลเนี่ยเขาใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีก็ถึง
นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเรือประเภทผู้หญิงสามสิบฝีพายผู้ชายห้าสิบห้าผู้ชายแล้วก็ยังมีสามสิบฝีพายผู้หญิง
ในการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนสุภาพสตรีเนี่ยนะครับมีการแข่งขันเรือยาว
ซึ่งจะเห็นได้ว่าการแข่งขันเรือพายนะครับ
เราจะมีนักกีฬาทีมชาติเป็นผู้หญิงนะครับ

นะครับ เสร็จสิ้นพิธีเปิดก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย

ด้วยการแข่งขันเรือยาวสามสิบฝีภายหญิง
จากทีมพลังศรัทธาเจอกับพรเทพรินทร
จากนั้นก็ตามมาติดๆอีกหลายคู่
เล่นเอาคนดูนั่งแทบไม่ติดอัศจรรย์
เพราะลุ้นชนิดบีบหัวใจทั้งการแข่งขันไป
จนเสียงของนักพากย์เรือระดับตำนานค่ะ

ด้วยร้านรวงที่มาบริการกันหลากหลาย

ข้าวขาหมูหอยทอดข้าวหมูแดง

ก็ลองสั่งนกกระทาหันสมุนไพร
ไปลองกันดูตัวละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ
เดินเข้ามาอีกหน่อยเอาใจสายแซ่บ

เสียงเคาะกระทะขนาดนี้การันตีว่าซาดิสแน่นอนค่ะ

ที่จริงจังแบบอิ่มท้องขึ้นมาหน่อยก็ต้องขนมจีนสารพัดน้ำยาร้านนี้เลยค่ะ
หันซ้ายและขวามาอีกนิดเจอร้านไก่เขย่าแซ่บซีดชิ้นยักษ์ขายแค่ สิบ บาท
งานนี้ขายดิบขายดีเพราะโดนใจสุดท้ายมากินขนมหวาน
ใครมาต้องหยุดยืนดูเพราะพี่แกเล่นกวนกะละแมให้ดูกันสดๆที่หน้าร้าน
นับเป็นสีสันหลังมาเที่ยวงานเรือยาวประเพณี
ปีนี้นอกจากความสนุกยังได้ความอิ่มอร่อยแบบจัดเต็ม
นอกจากนี้ที่บริเวณท่าน้ำนนทบุรียังมีนิทรรศการประวัติการแข่งขันเรือยาวประเพณี
ไปจนถึงภาพถ่ายเมืองนนทบุรีในอดีต
พร้อมด้วยมุมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกด้วย
วันนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งวัน ใครยังว่างสามารถมาร่วมชมร่วมเชียร์กันได้นะคะ ปะคุณดาวเราไปซาดิสกันกับยำมะม่วง โอ ย แค่ ชื่อนี่ก็แบบ ว่า สาย ยำ เออสายยำ มะม่วงคุณน่า กินน่ากินมาก ท่าน้ำ นนท์ไปกัน เออ นี่สาย เดียวกัน้ ใช่ไหม แหม สายสายเดียวกันชอบ ทานยำไม่ใช่ สายซาดิสนะ หมายถึง ยำมะม่วง เออ น่ากิน มากแล้ว อ๋อ